ไปเที่ยวแล้วก็ต้องไปหาของกินอร่อยกันต่อนะคะ

เดี๋ยวพาคุณชนะและคุณผู้ชมไปหาของกินอร่อยที่นี่
เขาบอกว่าของกินที่นี่พิเศษมาก
ไม่ใช่พิเศษคือชามใหญ่นะ พิเศษก็คือว่าเวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาในห้าง ทำไม

ในห้างก็ในห้างสรรพสินค้าไง

ไม่ได้ไปในห้างไปข้างนอกห้างแต่เสิร์ฟในห้าง
ไปไปดูค่ะเสิร์ฟในห้างอะค่ะคุณ

รู้เรื่องไหม ไปที่ร้านนี้เลยร้านครัวไม้ไผ่นะคะ ดูดูดู
ซึ่งร้านนี้เขาเป็นร้านเด็ดที่ใครมาที่จังหวัดเลย

โดยเฉพาะคนรักความแซ่บและรักการกินปลา
ที่จังหวัดเลยนี่ปลาแม่น้ำเขาอร่อยด้วยนะคะ
เพราะว่าเขามีสารพัดเมนูปลาทุกชนิดแบบรสแซ่บให้ลิ้มลองกัน
ที่สำคัญจะบอกว่านอกจากรสชาติอาหารที่มันอร่อยเด็ดเผ็ดแซ่บแล้วเนี่ยนะ
ทางร้านเขามีอีกหนึ่งอย่างที่มันพิเศษแล้วก็ไม่เหมือนใครก็คือ
อาหารของที่นี่ทุกเมนูจะเสิร์ฟมาในห้าง
ก็ในห้างไงห้างสรรพสินค้าไง

เออถ้าพูดแบบนี้ก็รู้เรื่อง แบบนี้แต่เขาเรียกกันว่าในห้างแบบนี้
ฉันไม่รู้ออกสำเนียงเสียงถูกหรือเปล่า

แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะถูกเสิร์ฟมาในห้างแบบนี้นะคะ
เออก็คือมันเหมือนเป็นรางอะเป็นรางไม้ไผ่อะ
ปลาต่างเมนูอาหารต่างไม่ได้เสิร์ฟใส่จาน
แต่เสิร์ฟใส่รางไม้ไผ่แบบนี้
ตองมันดูเข้าท่าน่ากินมากเก๋ไหม

นมข้าวเหนียวนี่ก็มาในกระบอกไม้ไผ่

ต้องบอกว่าลูกค้าหลายคนที่มาเขาตื่นตาตื่นใจกับ
วิธีการเสิร์ฟอาหารของที่นี่ในรางกระบอกไม้ไผ่แบบนี้มากนะ

แล้วก็ทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศแบบภูมิปัญญาชาวบ้านแท้

คือนอกจากรสชาติอาหารที่มันอร่อยแล้วเนี่ยนะ
นี่แหละเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มัดใจลูกค้า
ก็คือภาชนะใส่ในการเสิร์ฟนั่นเองนะ
คุณเดชาเสนานุษย์เจ้าของร้านเขาได้เล่าถึงไอเดียในการนำไม้ไผ่เนี่ย
มาใส่อาหารก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยเกิดจากที่เห็นว่าไม้ไผ่เนี่ยนะคะ
เป็นไม้ประจำถิ่นที่มีอยู่เป็นจำนวนมากอยู่แล้วในจังหวัด
ก็ปิ๊งไอเดียเลยนำไม้ไผ่มาใช้ประโยชน์ดีกว่า
เปลี่ยนจากไม้ไผ่ธรรมดามาเป็นภาชนะใส่อาหารซะเลย
เป็นทั้งจานชามแก้วน้ำกล่องทิชชู่กล่องไม้จิ้มฟันแล้วเป็นไม้จิ้มฟันด้วย

เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแต่ไม้จิ้มฟันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ
โอ้ถ้าใหญ่ขนาดนี้ฟันห่างฟันถ่างกันพอดี
ทำทุกอย่างในร้านจากไม้ไผ่เอาอย่างนี้ดีกว่า
ส่วนเรื่องของความสะอาดบางคนกังวลไม่ต้องกังวลนะคะ
ทางร้านเขาใส่ใจเรื่องความสะอาดมากเลย
เขาจะมีกรรมวิธีในการทำความสะอาดไม้ไผ่ไม่ให้มันขึ้นรา
ก็คือว่าเขาจะเอาไม้ไผ่ไปนึ่งหรือต้มน้ำเกลือก่อนนั่นเอง
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเก๋ตามแบบฉบับภูมิปัญญาชาวบ้าน
ที่มันไม่ธรรมดามันเก๋ไก่แล้วมันก็น่าไปลองมากจริง
ใครที่ผ่านไปจังหวัดเลยนะคะอยากจะเชิญชวน
แวะไปลองกันได้ที่ร้านครัวไม้ไผ่บ้านฟากนาหมู่สิบเอ็ดตำบลนาอาน
หรือถ้าใครไปไม่ถูกยังไงก็สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยจ้า ศูนย์ แปด
จริงดิฉันเคยลองทานอาหารในกระบอกไม้ไผ่
มันได้อีกบรรยากาศหนึ่งมันจะมีกลิ่นแบบไม้ไม้ไผ่ออกมานิดนึง
ฉันเคยทานที่เป็นทั้งกระบอกไม้ไผ่ในการใส่อาหาร
แล้วก็ตะเกียบที่เหลาจากไม้ไผ่สดเลย
โอ้ได้อีกบรรยากาศได้อีกความรู้สึก
รับรองว่าการกินอาหารของคุณจะเพิ่มอรรถรสมากขึ้น